คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่จริงนะ
ไม่ได้มีแค่ต่างจังหวัดนะกรุงเทพก็มี
มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนึงเขามาร้องเรียนกับทีมข่าวเรานะคะ
คุกคามจากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
คืออยู่บ้านตัวเองไม่ได้ค่ะ
โดนทั้งยิงปืนขึ้นฟ้าโดนทั้งปลาระเบิดใส่รถที่จอดหน้าบ้าน
ตอนนี้ต้องหอบข้าวของระหกระเหินไปขอที่พระนอนอะ
เพราะกลัวว่าอยู่บ้านจะตายเอานะคะ
คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์เร็วเป็นแบบเหมือนแก๊งซิ่ง
แล้วขี่รถทับหมาหน้าหน้าร้านเธอแล้วก็ไม่สนใจใยดีมาเลยขี่หนีไปเลย
เธอก็เลยให้ลูกสาวขี่ไปตามแล้วก็เรียกมาตักเตือนว่ากล่าวไป
เท่านั้นแหละค่ะสักพักหนึ่งเหมือนไปตามพวกกันมาเป็นขาใหญ่ชื่อนายหนุ่ย
คราวนี้เอาปืนมาจ่อยิงเอาปืนยิงขึ้นฟ้าข่มขู่
บอกว่าจะไปแจ้งความจะไปทำอะไรก็เชิญเลย

เออคนนี้แหละชื่อนายหนุ่ย
มีอิทธิพลจากรอยสักหรืออย่างไรก็ไม่รู้
ตำรวจจริงพิกัดน่าจะเห็นอยู่นะครับเพราะเธอบอกว่า
มีการไปแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเรื่องของนางจันฉายครุฑทองค่ะ
เป็นชาวบ้านในชุมชนวัชรพลสามซอยจตุโชธยี่สิบ

กลัวมากโดนผู้มีอิทธิพลข่มขู่นอนไม่ได้เลย
ต้องขอแบบไปขออาศัยพระไปขออาศัยวัดนอน
จุดเริ่มต้นมันคือวันที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะ

จังหวะที่ขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนี่ยเธอกับสามีแล้วก็ลูกกำลังเก็บร้านอยู่
มีวัยรุ่นนอกพื้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหยียบหมาหน้าบ้านของเธอ
แล้วก็ขี่หนีไปเลยเธอเลยให้ลูกขี่ตามไป
แล้วก็รู้มาว่าวัยรุ่นคนนี้ไปบ้านของกลุ่มผู้มีอิทธิพลหลังหนึ่งภายในซอย
จากนั้นวัยรุ่นคนนั้นก็ออกมาพร้อมเพื่อนหนึ่งคน
ขี่รถมาจอดหน้าบ้านเธอก็เลยต่อว่าไปว่าเนี่ย
ทำไมถึงขี่รถเร็วในซอยขี่ชนหมาแล้วทำไมไม่คิดจะช่วย

ชายคนนี้ก็ขี่รถออกจากชุมชนไป
ก็นึกว่าเรื่องจะจบตรงนั้นนะปรากฏสิบนาทีเท่านั้นเองค่ะ
มีขาใหญ่ที่ชื่อนายหนุ่ยขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมพวกห้าถึงหกคนเข้ามาโวยวาย
บอกว่าใครมาหาเรื่องคนของเขาเนี่ยบอกอย่าอยู่เลยละกัน
แล้วควักปืนออกมาจ่อยิงลูกชายเธอที่ยืนอยู่ข้างสามนัดเลยนะคะ
เพราะดีที่เพื่อนที่มากับนายหนุ่ยปัดปืนในหนุ่ยออกจากมือก่อน
ลูกปืนมันก็เลยแฉละไปไม่โดนลูกเธอเธอบอกว่ามันเฉียวหน้าเธอไปแบบในระยะที่แบบรู้สึกได้ของความเร็วของลูกปืนนะคะ
หลังจากนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็ขี่รถหนีไปเลยเกิดเหตุแบบนี้เธอก็เลยรีบไปแจ้งความกับตำรวจสนคันนายาวนะคะ
ก็นึกว่าเรื่องจะจบแค่ตรงนั้นอีกอะแหละปรากฏมันไม่จบค่ะเนี่ยตีหนึ่งนายหนุ่ยขี่วนกลับมาอีก
แล้วยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดตะโกนลั่นเลยบอกว่าจะไปทำอะไรจะไปแจ้งความที่ไหนก็เชิญ
ไม่มีใครช่วยอะไรได้หรอก ตีหนึ่งผ่านไปตีสี่มาอีกแล้วค่ะ
มีคนเอาระเบิดไม่ทราบชนิดมาปลาใส่รถกระบะของลูกสาวเธอที่จอดอยู่หน้าบ้าน

สุดท้ายอยู่ไม่ไหวแล้วอะ

แล้วหนีไปขอนอนกับพระในวัดระแวกนั้นเลย
เพราะตัวเธอบอกว่าเธอรู้จักนายหนุ่ยดีว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่มากๆ

ทำยังไง
เขาก็ออกไปแล้วก็มีคนมีคนที่คนที่มายิงลูกบ้านนี่แหละ
เขาก็มาด่าป้าว่าป้าตรงนี้เขาก็บอกว่าอะไรนะเขาก็บอกว่า
อะไรแบบประมาณว่ามึงจะตำรวจจับกูเหรอ ไม่ใช่ป้าก็ยืนยันว่าไม่ใช่
ไม่ใช่นะป้าไม่ได้พูดตำรวจจับมึงไม่มีใครเกี่ยวกับมึงเลยสักคนเดียว
ไม่ได้เอ่ยถึงมึงแล้วเขาก็ไปแล้วทีนี้ก็ไอ้คนที่ก่อเหตุอะ
มันก็บอกงั้นมึงก็อย่าอยู่เลยมันก็ชักปืนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ
แบบยิงเลยเลี้ยวยิงเลยแล้วก็คนที่มากับมัน คนที่มากับเขา
พวกเขามากับเขาเขาก็ปัดปืนขึ้นแล้วปืนก็ขึ้นฟ้าปั้งสามนัด
ตกตอนคืน ตีหนึ่งสี่สิบ เอาปืนมายิงขึ้นฟ้าหน้าบ้าน
ยิงขึ้นยิงขึ้นฝาเลยพวกป้าก็ปิดประตูเลย
ตรงนี้เลยตรงหน้าบ้านแอบดูกันเลยฟันอะ
ขโมงเลยอะไม่รู้ว่าลูกอะไร
คือคุณภูริพัฒน์ทีมข่าวเราพยายามตามหาบ้านในหนุ่ยด้วยนะ
ก็อยากไปคุยกับนายหนุ่ยเหมือนกันไงว่าแบบเป็นจริงที่เขากล่าวหาหรือเปล่า
คือหนึ่งคืออยากรู้ว่าคำว่าเป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่เนี่ยหมายถึงอะไร แสนแล้ว
มีอิทธิพลยังไงมีอิทธิพลเป็นเป็นใครอะมีอิทธิพลแล้วทำไมถึงกล้ามาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
ก็อยากจะไปคุยเหมือนกันอยากจะฟังความทั้งสองด้าน
เออถ้าในหนุ่ยบอกว่าผมเปล่าผมไม่ได้ไปก่อเหตุอุกอาจแบบนั้นก็จะได้ชี้แจงอะเนาะ
ใช่ไหมก็จะได้แบบได้ได้ข้อมูลทั้งสองด้านแต่ปรากฏว่าเชื่อไหมคะว่า
ระแวกแถวนั้นน่ะกลัวนายหนุ่ยคนนี้มากนะ
ไม่มีใครยอมบอกคุณภูริพัฒน์เลยว่าบ้านในหนุ่ยอยู่ตรงไหน
ไม่มีใครยอมพูดไม่มีใครยอมให้ข้อมูลเลยค่ะ
รู้มาแค่ว่าในหนุ่ยคนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย
ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ไม่มีใครกล้ายุ่งหรือข้องเกี่ยวด้วย
คุณภูริพัฒน์ตามเองหาเบาะแสไปเรื่อยไปเจอบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ตรงข้ามคาดว่าน่าจะเป็นบ้านในหนุ่ย

ก็ลงไปสอบถามค่ะว่าเออบ้านหลังนี้ของใครเหรอ
รู้จักนายหนุ่ยไหมเนี่ยหลังเนี้ยหลังเนี้ย
คำตอบที่ได้คือ ไม่ได้อะไรค่ะ
ไม่มีใครกล้าบอกข้อมูลเลย

ทีมข่าวเราไปเจอกับป้าคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ป้าก็เล่าบอกว่าอุ้ยวันเกิดเหตุอะตีสองกว่าป้าได้ยินเสียงปืนดังอยู่สองสามนัด

เพิ่งมารู้ตอนเช้านี่แหละว่าข้างบ้านถูกยิงข่มขู่
ยิ่งมารู้ชื่อว่าคนที่ทำเนี่ยชื่อนายหนุ่ย
ไม่กล้ายุ่งหรอกไม่อยากจะสูงสิงด้วย
ทุกวันนี้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงชาวชุมชนในซอย
ไม่มีใครอยากไปยุ่งเกี่ยวหรือคล่องแวะกับบ้านหลังนี้เลย
ทุกคนกลัวกันหมดเดี๋ยวความซวยจะมาถึงตัว
วันก่อนได้ยินเสียงได้ยินข่าวไหมที่ไปยิงบ้าน
ได้ยินอยู่ประมาณตีสามยายได้ยินอยู่

ยายไม่อยากพูดเพราะยายไม่ยุ่งกับเขาพวกนี้

คนในซอยก็ไม่อยากจะยุ่งด้วย ใช่ใช่ใช่

เพราะว่ายุ่งปัญหามันเยอะเขาก็ไม่ยุ่ง
จากที่สอบถามชาวบ้านหลายบ้านที่อยู่ในซอยนี้นะคะ
เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ากิติศัพท์ของนายหนุ่ยคนนี้เนี่ยนะวัน
วันคือพากันรวมกลุ่มมั่วสุมยาเสพติด

ที่ไม่มีใครกลัวเอ่อไม่มีใครกล้าทำอะไรแล้วก็กลัวเนี่ย

นายหนุ่ยคนนี้เป็นเด็กตำรวจ
ทำผิดกฎหมายอะไรแค่ไหนก็ไม่เห็นเคยโดนจับได้จริงสักที
ชาวบ้านบอกเลยนะคะร้องไปถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
คนที่เกี่ยวข้องเลยว่าช่วยลงมาดูหน่อยเถอะ
จัดการหน่อยได้ไหมชาวบ้านอยากจะอยู่กันแบบปกติสุข
แบบกินอิ่มนอนหลับแบบมีความสุขจริง
ต้องมาหวาดกลัวคนมีอิทธิพลแบบนี้
เรื่องนี้ยังไม่ถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานคันนายาวรู้เรื่องแล้วนะคะ

ถ้าเกิดว่าในหนุ่ยคนนี้มีพฤติกรรมแบบที่ชาวบ้านเขาว่ามาจริงเนี่ย

ตอนนี้สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สั่งการให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียก
หนุ่ยคนนี้มาสอบปากคำแบบเร่งด่วนด้วย
เพราะว่าถือว่ามีพฤติกรรมข่มขู่
เมื่อช่วงเช้าผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือในหนุ่ยเนี่ย
ก็เข้ามามอบตัวแล้วนะคะ
ก็เลยมีการเร่งทำสำนวนในคดี
จากนั้นช่วงเที่ยงก็ส่งตัวไปสาร
เพื่อฝากค้างในข้อหาพยายามฆ่า

แล้วก็กำลังตรวจสอบเรื่องอาวุธปืนอยู่ด้วยนะคะ
ว่าบ้านเป็นอาวุธปืนที่มีทะเบียนหรือเปล่า
ถ้าไม่มีก็จะถือว่าเป็นอาวุธเถื่อน
ก็แจ้งความเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาได้ค่ะ